อยู่ด้วยกันยาวไปจนถึงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เมื่อช่วงประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพบ้านเป็ดที่จังหวัดขอนแก่น
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีภรรยาแทงสามี

ตำรวจก็ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุปรากฏว่าตัวสามีเนี่ยนะ
ถูกแทงด้านหลังที่สามแผล
ภรรยาที่ก่อเหตุแทงเมาพูดไม่รู้เรื่องอยู่ตรงนั้นนะคะ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาสามีพระยาคู่นี้
เป็นพ่อกับแม่ของอาร์ตไลน์
และเยาวชนอายุสิบแปดปีคนนึง
ที่ไปร่วมแก๊งเทพบุตรโซโล
อาร์ตไลน์ที่ไปรุมทำร้ายเนี่ย
ที่สนามกีฬาโรงเรียนที่ขอนแก่น
ที่เป็นคลิปแล้วก็นำไปสู่การตามหาคุณปู่โซโล ใช่

แล้วเนี่ยสองคนนี้เป็นพ่อแม่
คือตัวภรรยาที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะที่เป็นแม่ของอาร์ตไลน์เนี่ยนะ
กันเรื่องลูก คุยกันเรื่องอาร์ตไลน์ที่ถูกจับ แล้วเหมือนกับพ่อเนี่ยตัวสามีเนี่ยด่าลูกบ่นลูกไงแม่โมโหเอามีดแทง เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดนะคะคือวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะคะ ครับ โอ้โห

เพื่อนบ้านก็ไม่อยู่แต่ว่าคราบเลือดยังติดอยู่ที่พื้นหน้าบ้านอยู่เลยนะคะ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจโทธีทัศน์พงสุวรรณรองผู้กำกับการสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ดบอกว่า
ตัวผู้ก่อเหตุชื่อว่านางสาวนันตยาสมแสงอายุสี่สิบสามปี
ตัวผู้บาดเจ็บชื่อว่านายประจวบชัยสอนอายุสี่สิบปี
ถูกมีดแทงเข้าที่ด้านหลังสามแผลตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
คนนี้ก็เป็นสามีภรรยากันแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นพ่อกับแม่ของอาร์ตไลน์
และในอันอายุสิบแปดปีสองคนนี้เขาร่วมกันรับจ้างทวงหนี้ค่ายาบ้า
จากเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าเทพบุตรโซโล
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายเรสบ้านตูมอายุสิบเจ็ดปีจนเขาเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ไปทิ้งศพไว้กลางสนามฟุตบอลโรงเรียน
สาเหตุก็คือทั้งคู่เนี่ยเขาดื่มสุรากัน
แล้วภรรยาไม่พอใจสามีที่บ่นเรื่องลูกชายที่ถูกตำรวจจับอะค่ะ
ก็เลยเอามีดแทงสามีจากด้านหลังนะคะ
คือจังหวะที่ตำรวจควบคุมตัวตัวภรรยาเนี่ยนะ
ตำรวจบอกว่ายังเมาอยู่เลยอะตอนไปจับยังเมาพูดจาวกวนอยู่เลยนะคะ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็นำตัวไปควบคุมตัวที่ห้องขังของสพบ้านเป็ด
ตำรวจบอกว่าต้องคุมตัวอยู่ภายในห้องขังจนกว่าจะสั่งเมา
ตอนจับไปคุมตัวยังเมาอยู่เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
แล้วถ้าหากว่าสั่งเมาเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเริ่มสอบสวนอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ตรวจหาสารเสพติดด้วยนะคะเพราะว่าทั้งคู่ก็คลุกคลีอยู่กับกลุ่มผู้ต้องหาคดียาเสพติดอะ
ไม่รู้ว่าไปเกี่ยวข้องไปเสพยาเสพติดอะไรด้วยหรือเปล่าหรือว่าแค่เมาเหล้าอย่างเดียว
ถ้ามีความผิดอะไรเพิ่มเติมก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
นี่ลูกยังถูกจับอยู่ในคุกอยู่เลยนะ ค่ะแม่บอกไม่พอใจพ่อที่ดูถูกลูกมากเกินไป
ด่าลูกที่ลูกถูกจับอะไรแบบเนี้ย